คราวนี้หนุ่มชาวลาวค่ะซัดกระท่อมไปเต็มแม็กซ์เลยคุณผู้ชม
คือกำตังไปนะไปหน้าร้านลาบเป็ดนะ
แม่ค้ากำลังแบบจะสับเป็ดอยู่เงยหน้าขึ้นมาถามจะเอาอะไร
แล้วค้างตกใจสิเห็นภาพตรงหน้าคือเขาชักเกร็งเลยอะ
ทีนี้ทำยังไงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ยังไม่มาตอนนั้น
ลูกค้านี่ค่ะผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้าที่นั่งกินลาบเป็ดอยู่
แล้วมีมีพื้นฐานการช่วยชีวิตไงนี่ต้องมาปั๊มหัวใจให้เบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ตกอกตกใจกลางร้านลาบเป็ดเลยอะ

นิ่งเลยนะ ใช่เขาชักเกร็งไปแล้วอะตาตั้งเลย
แล้วก็คนรู้จักหนุ่มชาวลาวคนนี้ให้ไปดูแลเขาหน่อยที่โรงพยาบาล
นี่เกิดขึ้นที่ร้านครัวต้นคูณลาบเป็ดยโสที่ถนนบ้านกล้วยไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวานนี้นักข่าวของเรานะก็เลยไปที่ร้านลาบเป็ดในคลิปนี้ครัวต้นคูณเนี่ยนะคะ
ก็เจอกับคุณป้าอุบลแต้มชายสงฆ์เจ้าของร้าน
ป้าก็บอกโอ๊ยป้ากำลังขายของอยู่นะลูกค้าคนนี้ เขาเขาเนี่ยมาถึงที่หน้าร้านเนี่ย
เขาชื่อเขาชื่อว่าเท้าพรมมินขี่มอไซค์มาจอดเลยนะ
แล้วจู่ป้ากำลังจะเงยหน้าถามแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้ฟังป้าเล่าก่อนละกันค่ะ
จะถามว่าลูกค้าเอาอะไรเขาก็ชักอีกชักงอเข้าไปเลยค่ะ

หน้านี้เลยค่ะอุ้มเข้ามาในนี้ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้าที่มากินนั่งกินข้าวกันช่วยกันค่ะ

ปั๊ม ปั๊มหัวใจทำอะไรก็กันหลายคนค่ะเพราะมีคน เขาที่เรียนรู้อย่างเงี้ยมานั่งกินหลายคนอยู่ค่ะ
โอ้โหนี่เลยทีนี้ค่ะทางร่วมกับตันยูเนี่ยเขาไปช่วยนะ
พี่สายันลือยามบอกแบบนี้บอกว่าโหวัยรุ่นชาวลาวคนนี้เขาบอกว่าเขากินใบกระท่อมแล้วก็ดื่มน้ำกระท่อม

ใช่ แล้วหลังจากนั้นน่ะนะโอ้โหก็มีอาการแบบที่เห็นนี่แหละ ซึ่งพี่กู้ภัยเขาบอกว่า รู้ไหมน้องนักข่าว พี่มาถึงนะ พี่วัดอัตราการเต้นหัวใจอะมันเร็วมากคิดดูสิ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้งต่อ นาทีอะโอ้โฮเหรอ
ปกติหัวใจคนมันจะไม่เกินร้อยใช่ไหมพี่เขาบอก อันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำกระท่อมอะน้ำกระท่อมแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าน้องชาวลาวคนนี้เขาก็รักษาตัวอยู่วันหนึ่ง
หลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นแล้วญาติก็มารับตัวกลับบ้านไปนะคะ ครับ
ถามพี่เบิร์ตนะสิพี่เบิร์ตเคยเคยดื่มน้ำกระท่อมไหม เคยได้ ชิมไหม เคย ลอง ที่พี่เบิร์ตบอก
เคยชิม ขมขม แล้วมันมีฤทธิ์ยังไงบ้างอะคือผมก็ไม่เคยลองไง ไม่
ตอนนั้นมัน ก็ไม่ได้ เออ พี่ ดื่มแล้วไม่ได้รู้สึกอะไร เออแต่ขมมาก ขมปี เลย อ้อ ขมมากใช่ไหม
เขาถึงผสมนู่นผสมนี่ใช่ไหม อืม เออ ฮะ